ที่ใหม่ดาวิกาเนี่ยเมื่อคืนนี้เขาเดินทางมารับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม

ก็เลยขอออกโรงชี้แจงแทนพี่กล้าวผู้จัดการส่วนตัวอีกครั้งค่ะ
สิ่งที่พี่ก้าวทำลงไปเป็นการบลับนางเอกวิกหมอชิด
อดีตต้นสังกัดของเธอเพราะเธอเองไม่อยากมีปัญหากับใครทั้งนั้นค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะเปิดให้ดูคลิปวิดีโอที่เป็นเพลงของพี่มาช่า

ปั๊บมีชายาที่ถูกวางตัวไว้แล้ว

อยู่ตรงนี้ใหม่ไม่อยากมีปัญหากับใครทั้งสิ้นค่ะ
ใหม่อยากเขาเรียกว่าอะไรเป็นใหม่ดาวิกา

หนูว่ามันเป็นสิ่งที่ สอนนะคะให้เข้มแข็งขึ้น

หมายถึงว่ามันก็เป็นบททดสอบในชีวิตนะคะ
ก็เป็นบททดสอบนะแต่ว่าช่วงนี้คงสอบเยอะไปหน่อย
ส่วนภาพคู่ของใหม่ดาวิกากับนักแสดงสาวเพื่อนซีใบเฟิร์นพิมชนก
ผู้จัดการส่วนตัวโพสต์ลงในไอจี

สังเกตว่าเป็นภาพที่ดูแล้วน่าจะผ่านแอปพลิเคชัน
แต่งรูปมาจนซะบ้านเบี้ยวกันอีกแล้ว
สาวใหม่บอกว่ามองว่าเป็นเรื่องขำแล้วกัน
รูปนี้ดิฉันก็แอบดูอยู่ดิฉันก็แอบเอวเท่าไหร่เนี่ยทำไมเอวเล็กจัง
แล้วสะโพกก็ย้ายใหญ่แล้วมันดูแบบเอวหุ่นนาฬิกาทราย
แอบดูไปนิดนึงว่ามันใช่หุ่นจริง ๆ หรือเปล่า อันนี้ฮามากเลยนะ ถ้าคนกำลังเครียดๆเนี่ย แนะนำให้เข้าไปดูเลย แอดน้ำพราว เพราะว่าพี่เก้าเนี่ยตั้งใจเพื่อที่จะให้ทุกคนมีความสุข
ก็รู้ว่าเขาตั้งใจที่จะให้คนรู้ คือท่านท่านถ้าจะเอาเนียนเขาไม่ลงหรอกก็มองเป็นเรื่องแบบยิ้มแล้วกันค่ะ